เป็นรถทัวร์โดยสารรับส่งนักท่องเที่ยวนี่แหละ

ซึ่งเป็นเด็กเพียงแค่สามขวบ
แล้วก็เป็นลูกชายอดีตกำนันด้วยนะคะ

โดยรถทัวร์ของบริษัทชนะสิทธิ์ทัวร์จำกัด
พุ่งชนรถกระบะโตโยต้าสีบรอน
เลขทะเบียนบ่อใบไม้นหนูห้าสามสี่เก้ากระบี
ก่อนจะลากไปชนร้านค้า
กลางตลาดสดเทศบาลตำบลอ่าวลึกใต้
แล้วก็ไปอัดกับเสาไฟฟ้าค่ะ
ซึ่งทางทีมอาสากู้ภัยก็ต้องใช้เครื่องตัดทาง
นำร่างของคนเจ็บที่ติดอยู่ในรถทัวร์

ท่ามกลางประชาชนที่มุงดูกันแน่นขนาดเลยนะคะ

ประกอบไปด้วยนายอุดมศักดิ์ทองประศรี

นางวรางกูลพุทธิมาอายุสามสิบห้าปี
เป็นพันรยาของนายอุดมศักดิ์
เด็กหญิงนาพันธองประศรีอายุสามเดือน

เด็กชายภูวนลแซ่ลิ้มอายุสิบห้าปี

นายชิศนุพงศ์อยู่กลับอายุ ยี่สิบห้า ปี
และนายสุริยาดินแดงอายุห้าสิบปีโดยสารมากับรถกระบะนะคะ

คือนายวิโรธกิจการอายุสี่สิบแปดปีเป็นคนขับรถกระบะ
ซึ่งเป็นอดีตลูกชายอดีตกำนันในพื้นที่อำเภออ่าวลึกนี่แหละค่ะ
และอีกคนนึงก็คือเด็กชายธรรมนูลพุทธิมาอายุสามปี
เป็นลูกชายของนายอุดมศักดิ์ซึ่งเป็นคนขับรถทัวร์
นอกจากนี้แล้วนะคะตำรวจก็ยังพบปืนขนาดเก้ามมจำนวนหนึ่งกระบอกในรถทัวร์ด้วย
เบื้องต้นทราบว่ารถทัวร์คันนี้มุ่งหน้าจากจังหวัดภูเก็ต
เพื่อมารับนักท่องเที่ยวที่ท่าอากาศยานานาชาติกระบี
โดยมีนายอุดมศักดิ์เป็นคนขับก็พาลูกพาภรรยาแล้วก็เด็กรถมารวมหกคน
พอมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นสี่แยกปรากฏว่ามีรถของนายวิโรธ
ซึ่งเป็นรถกระบะเนี่ยขับออกมาพุ่งชนกันอย่างจัง
แล้วก็ลากไปชนกับร้านค้าก่อนที่จะชนกับเสาไฟฟ้า
จนพังเสียหายยับเยินเป็นเหตุให้มีทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็มีผู้ที่มุงดูเหตุการณ์แต่ท้ายที่สุดแล้วก็สามารถที่จะควบคุมเหตุการณ์ได้นะคะ